ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างที่คุณวรพรนำเรียนไป
สูงที่สุดในรอบเดือนมิถุนายนครับจำนวน ห้าพันสี่ร้อยหก รายครับ
ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศสาม ขออภัย ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
จากในเรือนจำเนี่ยเก้าราย แล้วก็ต่างประเทศ สิบแปด รายครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมรวมเป็น สองแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย
ส่วนผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง ศพครับ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ศพแล้ว
ขณะที่คนที่หายป่วยกลับบ้านได้
วันนี้นะครับ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม รายครับ
ส่วนจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุด ห้า อันดับแรก
คือกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
ตากสมุทรปราการชนบุรีและสมุทรสาครนะครับ
ตัวเลขปรากฏอยู่บนหน้าจอนะฮะ

ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเชื่อมโยงคลัสเตอร์
โรงงานเย็บผ้าในชุมชนบ้านแม่ตาว
ที่อำเภอแม่สอดครับจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย

สั่งล็อกดาวน์ปิดชุมชนแล้วก็แคมป์คนงาน
โรงงานเย็บผ้าเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ห้ามไม่ให้บุคคลเข้าออกอย่างเด็ดขาด
และตั้งทีมแพทย์สนามจากโรงพยาบาลแม่สอด
และโรงพยาบาลอำเภอพบพระ
เข้าตรวจคัดกรองเชิงรุกให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง
และจะตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามในสองโรงงานนะครับ
เพื่อรองรับผู้ป่วยอาการไม่หนัก สองร้อย เตียง
ส่วนผู้ป่วยอาการหนักให้ส่งเข้ารักษา
ยังโรงพยาบาลหลักครับ ประเมินแล้วก็กำลังจะเตรียมการอยู่ ซึ่งถ้าอยู่ในเวรโรงงานได้เนี่ยก็จะเป็นการสะดวกนะครับว่า

มาชั่วคราวเนี่ย ส่วนที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีรายงานยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะ
รายครับเชื่อมโยงสามคลัสเตอร์ใหญ่คือ
คลัสเตอร์แคมป์คนงานนะครับคลัสเตอร์ตลาด
แล้วก็คลัสเตอร์ในชุมชนที่มีการสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
แบ่งเป็นแคมป์ก่อสร้างอำเภอศรีราชาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายครับ
ตลาดใหม่อำเภอเมือง ยี่สิบสอง ราย
ตลาดอมรนาเกลืออำเภอบังละมุงสิบเจ็ดรายครับ

และตลาดพงศักดิ์ในอำเภอเมืองหนึ่งราย
นอกจากนี้ยังมีวงเลี้ยงสังสรรค์ห้ารายนะครับ

สัมผัสผู้ป่วยยืนยัน หนึ่งร้อยเก้า ราย
แล้วก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรค สามสิบเจ็ด ราย

ปิดแคมป์ก่อสร้างสองแห่งนะครับ
ในอำเภอบางละมุงจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
แล้วก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ลงใต้ไปที่สตูลฮะไปดูตัวอย่างคดีตัวอย่างนะครับ

ดำเนินคดีกับเจ้าของคลัสเตอร์งานแต่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนวังประจันทร์
คือเขาฝ่าฝืนคำสั่งควบคุมโรคติดต่อครับ
มีการรวมตัวเกินห้าสิบคนเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นเหตุให้ตอนนี้แพร่เชื้อไปแล้วเจ็ดรายครับ
พบว่ามีผู้เสี่ยงสูงต้องกักตัวถึง สี่สิบสอง ราย
ขณะนี้ตำรวจสภ.ควรโดนนะครับลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานแล้วอยู่ระหว่างออกหมายเรียก
ให้ผู้กระทำผิดมารับทราบข้อกล่าวหา

นายพีรพัฒน์เงินเจริญนะครับ
ในอำเภอควนโดนท่านเปิดเผยบอกว่า

ไม่เกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์มารกัสที่ยาลา
แต่ต้องดำเนินคดีให้เป็นคดีตัวอย่าง
สำหรับคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
และปกปิดข้อมูลครับ